ในกรณีป่าช้าเผานั่งยางไปแล้ว
วันนี้ก็มาอีกหนึ่งรายครับ
เป็นอดีตเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม
ได้ไปร้องขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวพี่ชาย
หลังจากศูนย์หายไปนานกว่า แปด ปีนะครับ

จากการถูกฆ่าเผานั่งยางที่จังหวัดอุดรธานี
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุแล้ว

เพื่อขอข้อมูลและตรวจจุดเผานั่งยาง ยี่สิบสาม จุด

ซึ่งทั้งสองหน่วยงานยังไม่ได้ลงมารับคดีดังกล่าวแต่อย่างใด

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านผือ

มีญาติผู้สูญหายมาแจ้งความจำนง
ขณะนี้รอคำสั่งนำตัวไปตรวจวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ส่วนนายประเสริฐเหล่าโสภาพันธ์อดีตเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม
ก็ได้ไปยื่นหนังสือร้องเรียนถึงพลตำรวจโทปิยะสอนตระกูล
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ตรวจสอบกรณีที่นายกมลเหล่าโสภาพันธ์พี่ชาย
หายตัวไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงทำให้เชื่อว่าพี่ชายอาจจะถูกฆ่าเผานั่งยาง
ในบริเวณที่ขุดพบกองกระดูกจังหวัดอุดรธานี
เนื่องจากก่อนจะหายตัวไปทราบว่าอยู่กับพันธุ์ตำรวจโทนูกูลจันโทสุด
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
โดยระหว่างการพูดคุยพันตำรวจโทนูกูลพยายามโทรศัพท์ติดต่อพูดคุย
กับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่ในเวลานั้นตลอดเวลา
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้กำกับการคนดังกล่าวเคยต่อรอง
ไม่ให้นายกมลแจ้งความในฐานความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้า
กรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินคดีหัวประมูลในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่
ซึ่งนายกมลก็ปฏิเสธและยืนยันจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
พร้อมร้องขอคุ้มครองพยานเนื่องจากว่าถูกข่มขู่ตลอดเวลา
แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่อำนวยความสะดวก
ทางนี้ญาติก็ได้มีการเข้าแจ้งความต่อกับตำรวจสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่

เมื่อทราบว่ามีการขุดพบโครงกระดูกในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
เชื่อว่าน่าจะมีศพของพี่ชายอยู่ด้วยครับ